ตลอดตลาด
เอ๋ตลอดตลาดมาแล้วค่ะ
มาเช็คราคาสินค้าในตลาดกันดีกว่าค่ะ

หมูเนื้อแดงปรับลงมาตั้งแต่เมื่อวานอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ทีนี้ไปเช็คราคาผลไม้กันบ้างจ้า

ฝรั่งกิมจู สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปก็สามสิบสามบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
มะละกอฮอนแลนด์สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ชมพู่ทัพทิมจันทร์วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม